เป็นเรื่องจนได้แล้วฮะคุณผู้ชมเห็นไหม
ช่วงหลังมีการทำรูปปั้นไอ้ไข่
ทำพิธีต่างตามวัดต่าง
ที่ไม่ใช่วัดเจดีที่นครศรีธรรมราชกันเยอะเลย
เรียกว่าไปที่ไหนทุกทิศทั่วไทย
มีไอ้ไข่เต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็มีการปลุกเสกวัตถุบูชาไอ้ไข่

ทีนี้ครับเมื่อวานนี้นะฮะ

ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงกรณีแบบนี้แหละครับ
ซึ่งจริงช่วงนี้คนจะไปวัดกันเยอะเลย

วันนี้วันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เอาจริงนะถ้าเป็นช่วงใกล้เนี่ย
บรรยากาศที่สี่แยกหน้าวัดเจดีรถติดมาก
รวมถึงคนอื่นที่บอกอ้าววัดอื่นทั่วไทย
เขามีไอ้ไข่ก็ดีเราจะได้ไปกราบไหว้ท่านบ้าง
ไม่ต้องไปไกลถึงนครศรีธรรมราช
แต่เรื่องนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องแล้วครับ
เพราะเมื่อวานท่านเจ้าอาวาสวัดเจดีนครศรีธรรมราช
ก็คือพระครูพุทธเจติยาพิมลนะครับหรือว่าพระอาจารย์แว่น
พระอาจารย์แว่นท่านให้สัมภาษณ์ถึงกรณีแบบนี้
คือกรณีที่ตามวัดต่างได้มีการจัดสร้างรูปปั้นของไอ้ไข่
หรือแม้แต่เอาวัตถุมงคลไอ้ไข่จะไปปลุกเสก
ทำพิธีมังคลาพิเศษพุทธาพิเศษกันที่วัดต่างนานานะครับ
คือพระอาจารย์แว่นท่านบอกแบบนี้บอกว่า
พระอาจารย์ไม่เคยอนุญาตนะฮะให้นำไอ้ไข่ไปที่นั่นที่นี่
อัตมาไม่เคยอนุญาตให้ที่ไหนวัดไหนสถานที่ไหน
เพราะไอ้ไข่คือความศรัทธาของคนที่ทำให้คนเข้าวัด
และก็ถือว่าเป็นความเชื่อท้องถิ่นเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น
แล้วเราก็เอาเรื่องของพระพุทธศาสนามาสอดแทรก
สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องความเชื่อท้องถิ่น
วัฒนธรรมท้องถิ่นและความเป็นเจ้าของนี่แหละคุณ
ทำให้มีการจดลิขสิทธิ์ของไอ้ไข่วัดเจดีไว้เรียบร้อยแล้ว

ซึ่งมีหนังสือรับรองแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ออกให้เพื่อแสดงว่าวัดเจดี
ได้แจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ประเภทงานศิลปกรรม
ลักษณะงานคือประติมากรรมทั้งรูปหล่อบูชา
และลักษณะงานจิตกรรมทั้งยันต่างของไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ใช่ค่ะชื่อผลงานเนี่ยผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีแบบที่หนึ่ง
แล้วก็ลงวันที่เอาไว้ด้วยนะคุณผู้ชมตั้งแต่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สอง
แล้วก็ชื่อผลงานรูปหล่อบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเหมือนกัน
ก็ลงทะเบียนไว้ในวันเดียวกันตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง นะครับ
ทีนี้หลายวัดหลายสถานที่เอารูปปั้นไอ้ไข่ไปโปรโมท
แล้วก็เอาไปจัดตั้งที่วัด ให้ลองคิดเอาเองว่าสมควรหรือไม่
คือเมื่อวานพระอาจารย์ท่านก็พูดตรงแหละบอกว่า
ถ้าพระอาจารย์พูดแบบนี้ไปนะเดี๋ยวก็ถูกโจมตีอีก
บางคนก็บอกอ้าวอย่างพระเกจิอาจารย์เนี่ยท่านก็ดังจากวัดนี้
วัดอื่นเขาเอาไปปั้นได้เขาก็เอาไปเผยแพร่ได้
แต่ทำไมล่ะไอ้ไข่วัดเจดีถึงเอาไปเผยแพร่ไม่ได้

จริงบางคนไปเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นรูปปั้นพญานาค
ทางภาคอีสานทำไมถึงมีรูปปั้นพญานาคเยอะหลายวัด
ใช่ฮะแต่ทีนี้แหละครับพระอาจารย์ก็บอกว่า
ไม่งั้นท่านก็ต้องไปขออนุญาตทั่วเที่ยง ทั่วเที่ยง
ถ้าคุณผู้ชมรู้ประวัติของวัดเจดีก็จะรู้ว่าทวดเที่ยงเป็นใคร
ทวดเที่ยงเป็นผู้ที่ปั้นไอ้ไข่หลายรูปปั้นนะ
แล้วก็ไอ้ไข่ตัวจริงที่ตั้งอยู่ที่วัดเจดี
ก็เป็นฝีมือของทวดเที่ยงดังนั้นก็ต้องไปขอทวดเที่ยง
หรือว่าท่านเจ้าอาวาสวัดตั้งแต่สมัยพระนครศรีธุยานู่น

แล้วก็ไอ้ไข่ถือว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาและความเชื่อท้องถิ่นของวัด
และพระครูเนี่ยก็ได้พูดถึงกรณีที่พี่บินกับพี่ไทยเป็นเรื่องคุณ
เพราะว่าคุณบินกับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยนะฮะ
เขาไปที่วัดเจดีเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน
เพื่อไป มีการไลฟ์สด ให้ข้อมูลต่อผู้ชมผ่านทางไลฟ์
ของพี่บินแล้วก็พี่ไทยบอกว่าตอนนี้ได้นำวัตถุมงคล
ไอ้ไข่ของแท้จากวัดเจดี

ไลฟ์สดกันที่วัดเจดีวันที่ สิบสาม กันยายน
แล้วจะนำวัตถุมงคลไอ้ไข่จากวัดเจดีของแท้
ประกอบพิธีมังคลาพิเศษที่วัด ดอนใหญ่ใช่ไหม

แล้วก็ไปจัดทำพิธีมังคลาพิเศษกันที่นั่น
วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ
แล้วก็ขอให้พุทธศาสนิกชนหรือผู้ใจบุญเนี่ย
ไปร่วมงานกันที่วัดดอนใหญ่คลองแปดปฐุม

เดี๋ยวจะได้รับวัตถุมงคลไอ้ไข่ของแท้

ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสของวัดเจดีเนี่ย

อัตมาก็ไม่ได้อนุญาตให้ใครเลยนะ
รวมถึงบินกับไทยได้ขึ้นไปไลฟ์สดกันที่นั่น
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่คุณบินกับคุณไทฟ์
ทำไมถึงมาเอาวัตถุมงคล
ไอ้ไข่วัดเจดีแล้วไปไลฟ์
มีวัตถุประสงค์อย่างไร
กลายเป็นประเด็นคุณ ทีนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับโยงถึงพี่บิน
โยงถึงพี่ไทย เมื่อเช้านี้ผมก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถาม
คือจริงจะโทรไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดเจดีนะฮะ
ก็คือพระอาจารย์แว่นแต่ปรากฏว่าพระอาจารย์แว่น
ท่านไม่ ไม่ให้สัมภาษณ์แล้ว

ท่านบอกว่าให้สัมภาษณ์ครั้งเดียวคือเมื่อวานนี้ ครั้งเดียวแต่
นี่ผมได้พูดคุยนะฮะก็เป็นการพูดคุยกับ อาจจะเป็นเลขาท่านเจ้าอาวาสนะครับซึ่งเป็นคารวาสเนี่ยแหละฮะเป็นคนดูแลวัดเจดีย์วัดไอ้ไข่เนี่ยก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้
บอกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
เป็นความเชื่อท้องถิ่นนี่คือไอ้ไข่วัดเจดีของแท้
เราไม่ได้เป็นพุทธภานิษฐ์นะครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่วัดต่างสถานที่ต่าง
นำรูปปั้นไอ้ไข่ไปปั้นไปจัดสร้างไปทำพิธีต่าง
เรียกคนเรียกแขกเนี่ยอันนั้นเนี่ย เป็นการทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรกันแน่
คือพระอาจารย์แว่นท่านไม่ได้ว่าอะไร
ท่านมีเมตตาท่านใจดีอยู่แล้ว
ถ้าจะฟ้องนะโอ้โหต้องฟ้องเป็นร้อยเป็นพัน

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คุยเมื่อเช้าที่ผ่านมา

คือไม่ฟ้องไม่ฟ้องแต่อยู่ที่จิตสำนึกของท่าน
เอาไปปั้นที่อื่นเอาไปทำพิธีที่นั่น
แล้วก็เรียกคนเข้าวัดท่านมีความคิดอย่างไร
ท่านมีจิตสำนึกอย่างไรท่านจะเอาออกไหมหรือว่าท่านจะยังไง

แต่ว่าเป็นเรื่องของความน่าหดหู่เขาบอกแบบนี้

พูดถึงกรณีของพี่บินก็ปรากฏว่า

และอีกอย่างเรื่องของการเอาวัตถุมงคล

เอาไปเพื่อทำพิธีที่อื่นแล้วก็

จริงคือเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าพี่บินพี่ไทยขออนุญาตอย่างถูกต้องเนี่ย

ทีนี้ก็ต้องมีการมาพูดคุยกัน
มีการมาชี้แจงกันถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของพี่บินพี่ไทย
ว่าเขามีจุดประสงค์อย่างไรกันแน่
นี่คือสิ่งที่ผมโทรไปพูดคุยกับคนสนิทของท่านเจ้าอาวาส

แล้วก็ท่านคนสนิทเขาก็บอกข้อมูลที่น่าตกใจมากเลยคุณ
เขาบอกตอนนี้นะคือมีประชาชนติดต่อเข้ามายังวัดนะเยอะมากเลย
อยากจะเอาเครื่องบูชาไอ้ไข่
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือของเทียมหรือของปลอม
ที่ใครเอามาขายเอามาให้เช่าเนี่ย
เขาบอกว่าอยากจะเอามาให้วัดเพื่อให้วัดช่วยทำลายหน่อย
คือเอาจริงชาวบ้านที่เขาไปเช่าบูชามา
บางทีเขาก็ไม่รู้ไงว่าอันนี้มาจากวัดเจดีของจริงหรือเปล่า
แต่ทีนี้พอเขาไม่กล้าไปทำลายเอง
ก็เลยเอามาฝากให้ที่วัดเจดีช่วยเก็บเอาไว้หน่อย
แล้ววัดก็เอาจริงนะบอกว่าทางวัดเองไม่รู้จะทำยังไง
คือทำลายก็ไม่ได้ก็กลายมาเป็นภาระของวัดอีก

ใช่ทางวัดก็ดูรู้นะว่าของปลอมเยอะมาก
แต่ทางวัดก็ต้องเก็บเอาไว้นะฮะ
ท้ายที่สุดนะครับผู้ที่ดูแลวัดนะฮะก็พูดแบบนี้
บอกว่าย้ำทางวัดไม่ได้ต้องการมีปัญหากับวัดไหนหรือใคร
เพราะถ้าต้องฟ้องร้องก็ฟ้องกันไม่จบสิ้น
ก็ขอให้แต่ละวัดแต่ละคนใช้ความคิดตัดสินใจ

สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาของท้องถิ่น
เป็นสิ่งที่ชาวบ้านรักและหวงแหน
เป็นสิ่งที่เราได้โทรไปสัมภาษณ์ ส่วนนี้แหละฮะ ใช่
เป็นลิขสิทธิ์ของทางวัด

ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นไอ้ไข่หรือไม่ก็เป็นผ้ายันอะไรต่าง

อันนี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยสิบเอ็ดกรกฎาใช่ไหมคะปีห้าหนึ่ง
กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะที่มีการไปจดลิขสิทธิ์ไว้
เพราะว่าตอนแรกที่เป็นข่าวออกมาแล้วก็เอ๊ะจดลิขสิทธิ์
ก่อนหรือหลังที่มันจะเป็นทำก่อนหรือหลัง
ที่วัดอื่นเขาเอาไปมีไอ้ไข่หลายสาขา

จริงทางวัดไม่ได้อยากพูดแล้วนะทางวัดเจดี
คือพี่คนที่ผมโทรไปคุยด้วยเขาบอกว่า

ตัวผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเรื่องนี้มากแล้ว
ถือว่าท่านเจ้าอาวาสท่านชัดเจนเมื่อวานนี้แล้วนะครับ
แต่คุยไปคุยมาพี่เขาก็ให้ข้อมูลให้ข้อมูลมาเรื่อย
ใช่ค่ะทีนี้เราฟังทางฝั่งคนสนิทของท่านเจ้าอาวาสแล้ว
เป็นตัวแทนฝั่งวัดเจดีของไอ้ไข่แล้ว
เราก็ต้องมาคุยกับทางพี่ท็อปพี่ไทยด้วยนะ
เราก็ต้องถามจริงพยายามติดต่อแล้วค่ะ

เชื่อว่าทุกสำนักเนี่ยพยายามถามพี่บิน

ทีมข่าวของเราคุณแจ๊กกะรีนก็ติดต่อพี่ไทยได้ ครับ

พี่ไทยเลยไปจ่อไมค์สัมภาษณ์เลย
ตอนแรกโทรนัดกันก่อนเสร็จแล้วปั๊บพอไปเจอปุ๊บ
ก็พี่ไทยไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยซิ

เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมฟังจากปากของพี่ไทยก่อน
แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกค่ะ ครับ พี่บินไปถึงกับพี่ไปถึงก็ประมาณสัก บ่ายโมง
ก็รอจนถึงสามโมงสี่โมง ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าติด
ฝนตกหนักมากติดติดนิมนต์เราก็รอจะเอายังไงเพราะเราต้องขึ้นเครื่องห้าโมง สุดท้ายได้เวลาไม่ต้อง
เจอก็ได้ไม่เป็นไร ขอแค่ไปถ่ายรูปข้างในแล้วกันพี่ท็อปก็ถือรูปไอ้ไข่รูปปั้นไอ้ไข่ซึ่งเป็นของแท้นะ อ่าก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปเจอกันที่วันที่ยี่สิบสี่ที่วัดดอนใหญ่นะครับ
เราไปร่วมทำบุญกันนะไปสร้างพระนอนกัน
พอออกปุ๊บเขาก็สั่งปิดประตู
รอปภหรือว่าคนที่ดูแลวัดสั่งปิดประตูไม่ให้ออก
อ้าวเราก็งงคนวิ่งหน้าตาตื่นมา
เจ้าวาดขอพบ บินกับเอกพันธ์
ขอพบเดี๋ยวนี้ เราก็อ้าวเหรอครับเรื่องอะไร
ไม่รู้ไอ้ไลฟ์สดให้ลบออก
คือไม่รู้ว่ามันมันคืออะไรไงณปัจจุบันมันคืออะไร

แล้วทำไมท่านไม่เปิดใจ
ทำไมท่านไม่เห็นใจวัดอื่นทั่วประเทศ

ต้องการให้คนไปกราบไหว้บูชา
นี่แหละ นะฮะมันเป็นประเด็นมาแล้วนะครับ เนี่ยคือคือ
พี่ไทยเขาให้สัมภาษณ์วันนั้นเขาพยายามที่ขออนุญาตท่าน
นะครับแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นไปนะฮะคือสิบสามกันยายนเนี่ย
ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสเลย
เพราะว่าตอนเย็นวันที่สิบสามท่านเจ้าอาวาสเรียกให้เข้าไปพบ
แต่ว่าพอจะไปพบ ปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ต้องแล้ว
พี่ไทยกับพี่บินเขาก็เลยเดินทางกลับกรุงเทพ
แล้วก็ไปทำภารกิจต่างจนกระทั่งมาเป็นข่าวเมื่อวานนี้
ถามว่าพี่ไทยตอบแบบนี้แล้วแล้วพี่บินเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างคุณ

คือพี่บินเขาบอกว่าหลังจากที่มันมีดราม่าออกมา
เอาจริงทางพี่บินเองก็มีการไลฟ์นะ
คืออันนี้เป็นไลฟ์จากทางฝั่งพี่บิน
คงไลฟ์พร้อมกับที่คุณแจ๊กกะรีนทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์พี่ไทยแหละเพราะว่าไปสัมภาษณ์
กันตอนประมาณสักสิบโมงครึ่งเช้านี้
แล้วก็คุณบินก็คงไลฟ์ในช่วงสายวันนี้แหละ

คือก็ชี้แจงแหละเป็นพูดถึงเรื่องของเจตนา

บอกว่าผมก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่มันจะแอบแฝง

เพราะว่าต้องการที่จะบอกบุญช่วยวัด ทางวัดดอนใหญ่เนี่ยนะคะสร้างโบสถ์
อันนี้คือสิ่งที่พี่บินมีการไลฟ์นะคุณผู้ชม

อันนี้เป็นไลฟ์ของเมื่อวานเกือบเที่ยงของพี่บินนะคะ
ทีนี้พี่บินเขาก็บอกในไลฟ์ด้วยบอกว่า
กฎของวัดเนี่ยเอาจริงก็รู้ดี
ไม่คิดนะว่าจะไปจัดสร้างไอ้ไข่เอง
แล้ววันที่ไปไลฟ์ที่วัดนั่นน่ะมันก็เป็นการไลฟ์ส่วนตัว
ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยจะทำให้วัดเสื่อมเสีย
เดี๋ยวลองฟังช่วงที่พี่บินมีการไลฟ์เมื่อวานนี้หน่อยนะคะ

ผมไม่มีเจตนาที่จะทำอะไรให้ทางวัดเสื่อมเสีย
หรือจะหาผลประโยชน์กับทางวัดหรือจะหาผลประโยชน์กับไอ้ไข่เลย
ใจของผมก็คือผมแค่อยากจะช่วยวัดดอนใหญ่ ที่คลองหกปทุมธานี
คือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยผมก็ก็เคยเห็นท่านตอนประมาณสักสามสี่ปีที่แล้วนะครับ
ว่าท่านเป็นเป็นเป็นพระนักพัฒนา เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
พี่บินเขาก็เลยชี้แจงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เช้าวันนี้สิบ
โมงครึ่งพี่ไทยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
แล้วก็เราก็ถามต่อว่าพี่บินพี่ไทยแล้วจะยังไงต่อล่ะ
จะเข้าไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสไหมหรือว่าพี่บินพี่ไทย
ยังจะคงเอาวัตถุมงคลไอ้ไข่จากวัดเจดี
เพื่อไปทำพิธีที่วัดดอนใหญ่คลองแปดในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้อีกไหม

คือพี่ไทยบอกกับทีมข่าวบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บินด่วนครับ
บินด่วนไปตั้งแต่เช้าเลยนะฮะบินไปพร้อมกับพี่บินนี่แหละฮะ
จะไปที่นครศรีธรรมราชจะไปที่วัดเจดี
ไปพบกับพระอาจารย์แว่นท่านเจ้าอาวาสวัดเจดี
เพื่อขอเข้าพบและชี้แจงคือตอนนี้ทำหนังสือไปแล้ว
เพื่อขอเข้าพบท่านนะครับพรุ่งนี้บินไปตอนเช้าไปเจอท่านเลย
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการนอกจากคุยกับท่านเจ้าอาวาสแล้ว
ก็ไม่สบายใจอะค่ะเพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่า
เจ้าอาวาสเนี่ยสั่งพักสั่งพักงานเจ้าหน้าที่สิบหกคน
อันนี้เนี่ยคือพี่บินบอกนะว่าต้องกราบขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย
ขอดูคลิปตอนที่ไปไลฟ์ที่วัดเจดีหน่อยฮะ
หน้าจอของเราขอดูหน่อยนะฮะ อืม
นี่แหละครับเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมได้เห็นกล้องแพนไปนะ
คือพี่บินพี่ไทยเขาจะบอกว่าตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ของทางวัดเข้ามาดูแล

ใช่ เพราะว่าพอเจ้าอาวาสสั่งพักงานเจ้าหน้าที่ สิบหก คน
ทางพี่บินบอกว่าผมจะไปรับผิดชอบทั้งสิบหกคนที่โดนพักงาน
คือจะโดนพักกี่เดือนกี่วันผมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
มันเหมือนทางนี้จะทำดีก็จะไปขอบารมี
เพราะว่าทุกคนรู้บารมีไอ้ไข่แต่ไม่ได้จะทำอะไรมาขาย
อันนี้ยืนยันแล้วอย่างที่บอกค่ะ
เรื่องค่าใช้จ่ายต่างที่จำเป็นต้องรับผิดชอบ
เงินเดือนค่าแรงของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวพี่บินจะดูแล
เรื่องนี้ เมื่อเช้าเนี่ยที่ผมคุยกับคนใกล้ชิดท่านเจ้าอาวาส
ท่านก็พูดถึงประเด็นนี้นะบอกว่ากรณีสิบหกคนนี้
คือบินกับไทยไม่ต้องดูแลเลย
เพราะจริงเขาเป็นจิตอาสาของทางวัด

สิบหก คนเหล่านี้นะฮะเขาทำงานด้วยใจ
ที่เขาถูกพักงานเพราะเขาถูกลงโทษ
เพราะว่าบนสถานที่แห่งนี้เนี่ย
ถ้าไม่อนุญาตให้ใครขึ้น
ก็จะไม่สามารถขึ้นไปได้ไม่สามารถจะไปไลฟ์ได้
แต่ทีนี้จิตอาสาที่ดูแลเอ๊ะทำไมถึงปล่อยประละเลย
ให้กลุ่มของพี่บินพี่ไทยเขาขึ้นไปไลฟ์สดกันบนนี้ได้
ซึ่งถ้าพี่บินพี่ไทยจะมาจ่ายเป็นเงินดงเงินเดือน
ไม่ต้องเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้
เขาเป็นจิตอาสาเขาทำความดีโดยไม่คิดมูลค่าใด
ทางวัดเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้
เป็นเรื่องเป็นราวรอนะ
เดี๋ยวต้องรอดูเอ๊ะไม่รู้ว่าทางฝากฝั่งของวัดดอนใหญ่
คลองแปดลำลูกกาเนี่ยเห็นบอกว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งก็อีกประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยนะ
เขาจะมีการไลฟ์ชี้แจงพิธีสวดสืบชะตาชีวิตแบบล้านนาไทย
แล้วก็พิธีมังคลาพิเศษวัตถุมงคลไอ้ไข่
โดยพระครูปฐุมศรีลาพรเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ปฐุมธานี
คลองแปดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูความคืบหน้าด้วยนะ
เพราะว่าตอนแรกก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันว่าเอ๊ะทางเจ้าอาวาสที่วัดดอนใหญ่คลอง
แปดเนี่ยตัดสินใจว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้แล้ว
ก็เอาแบบตรงนะบางคนก็โจมตี
ทำไมทางวัดแห่งนี้ถึงเอาไอ้ไข่ของแท้
เพื่อไปให้เช่าบูชาเอาไปเป็นพุทธภานิษฐ์อะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวรอบ่ายโมงครึ่งทางวัดดอนใหญ่ก็ออกมาชี้แจง
เราดูข้อมูลนะคุณไอ้ไข่จำลองมีตามวัดต่างเยอะแยะเลย
ทั้งที่ฉะเชิงเซาเชียงใหม่ประจวบชนบุรีนครราชศรีมาปฐุมธานี
นครปฐมโอ้หลายวัดมีรูปปั้นไอ้ไข่ทั้งนั้นเลย
ใช่แต่เอาจริงคือกระแสไอ้ไข่ฟีเวอร์แบบนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่ามองในมุมเศรษฐกิจนะคุณผู้ชม
ก็เป็นผลดีกับเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยว
ร้านรวงต่างนี่ก็ถือว่า
คือได้รับกระแสตอบรับที่ดีเพราะว่าคนไปเที่ยวเยอะ
ยิ่งสนามบินไปลงนครเนี่ยโอ้โหต้องเพิ่มเที่ยวบินกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็คนเดินทางไปที่วัดเดือนนึงเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าคนเลยนะ
นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อกี้นี้คุณสืบสกุลบอกแล้วแหละ
ว่าที่แต่ละวัดที่มีวัดไอ้ไข่จำลองเนี่ยหลายพื้นที่เลย
เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปไล่เรียงไปดูกันหน่อยซิ
ว่าบรรยากาศช่วงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับเพราะว่าคนที่อยากจะไปบูชาไอ้ไข่
แล้วก็ไปบูชาไม่ได้ถึงวัดเจดีนครศรี
เขาก็บอกก็ดีนะที่มีรูปปั้นไอ้ไข่ตามวัดต่าง
ต่างจะได้ไปกราบไหว้บูชา
นี่ฮะที่นครราชศรีมาที่วัดคลองดินดำตำบลหมู่ศรีอำเภอปากช่องเนี่ยนะฮะ
นักเสี่ยงโชคทยอยเข้ากราบไหว้ไอ้ไข่ที่ตั้งอยู่ภายในวัดแห่งนี้
อย่างไม่ขาดสายเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยิ่งวันนี้เป็นวันที่ต้องการจะเสี่ยงโชคกันด้วย
หลายคนนะฮะก็มากราบไหว้ขอพรมาดูกระถางทูบครับ
เพื่อที่จะเอาบางสิ่งบางอย่างในกระถางทูบไปเสี่ยงโชคนะฮะ
มีบางคนก็นำสิ่งของมาแก้บนไอ้ไข่นะครับ
มาให้ไข่มาถวายไข่นะฮะอย่างเช่นของเล่นแล้วก็ชุดทหารนะครับ
พระอธิการสมพรขันติโกเจ้าอาวาสวัดคลองดินดำก็บอกว่า
ไอ้ไข่ที่วัดนี้มีนายทหารที่มาทำบุญที่วัดนี้
มาเป็นประจำมาทำบุญที่นี่จัดสร้างถวายตั้งแต่เดือนมิถุนายน
ปีนี้แหละฮะ โดยใช้ไม้ขนุน
แล้วนำไปทำพิธีปลุกเสกที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็เชิญกลับมาเมื่อประชาชนทราบข่าวก็มากราบไหว้กัน
มากันเกือบทุกวันแล้วครับไม่ขาดสายเลยนะฮะ
หลายคนบอกว่าเลื่อมใสไอ้ไข่ที่วัดเจดี
แต่วัดเจดีนครศรีอยู่ไกลมากไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ
แล้วก็ตามที่ทางวัดเจดีนครศรีบอกว่ามีการจดลิขสิทธิ์ไอ้ไข่ไว้แล้วนั้น
ทางวัดเองทางเจ้าอาวาสวัดคลองดินดำบอกว่า
เนี่ยแต่ก็เป็นสิ่งที่ญาติโยมเขาสร้างและนำมาถวายนะโยม
เข้าใจไหมอัตมาก็ไม่รู้จะทำยังไง
อัตมาก็ต้องรับไว้ในเมื่อโยมมาถวาย
และอีกอย่างเป็นที่พึ่งทางใจของประชาชนระแวกนี้
อาตมาก็ไม่ได้คิดอะไรและอาตมาไม่ได้สร้างไว้เอง
เพื่อหาผลประโยชน์จากไอ้ไข่ เห็นไหม
ทางวัดต่างตอนนี้เขาก็เริ่มออกมาชี้แจงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะอันนี้ของที่โคราชนะเดี๋ยวพาไปดูต่อที่ชนบุรีกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมพระครูประพัสราพรวชิรยาโนเจ้าวาดวัดหนองแฟบ
ที่อยู่ที่ตำบลสำนักบก
ก็พูดถึงเรื่องของการจะฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์รูปปั้นไอ้ไข่วัดเจดีเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้บูชาจากวัด
แล้วก็ถวายรูปปั้นไอ้ไข่องค์เล็กสักประมาณห้านิ้วเนี่ยเอามาไว้ที่วัด
แล้วหลังจากนั้นก็มีผู้มีจิตศรัทธาค่ะ
นำรูปปั้นไอ้ไข่สูงเท่าเด็กที่ตั้งอยู่หน้าศาลไอ้ไข่เนี่ย
เอามาถวายที่วัด แล้ววัดจะทำยังไงอะ
ปฏิเสธเหรอก็ไม่ได้วัดก็เลยต้องรับไว้
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอัตมาไม่รู้ว่ามันมีลิขสิทธิ์
เอามาจากที่ไหนมันเป็นหน้าที่ของกรรมการวัดที่ต้องดูแล
แล้วทางวัดเองก็ไม่ได้แอบอ้างว่าองค์ใหญ่เนี่ยมาจากวัดเจดี
แต่ถ้าเกิดว่าทางวัดเราถูกฟ้องร้องจริง
ต้องให้ทางคณะกรรมการวัดชี้แจงแล้วก็ต้องดูแลเรื่องคดี
ทีนี้วัดก็เลยยืนยันไงบอกว่าวัดไม่ได้แอบอ้าง
ว่าองค์ใหญ่ไอ้ไข่องค์ใหญ่เนี่ยเอามาจากวัดเจดี
คือส่วนใหญ่คนเขาที่เขามีจิตศรัทธาเนี่ยเขาจะเอามาถวายที่วัดทั้งนั้นเลย

ส่วนวัดบวกครกเหนือที่ตำบลท่าวังตานอำเภอสารพี
ก็เป็นอีกหนึ่งวัดในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีการเชิญหุ่นรูปปั้นไอ้ไข่
มาตั้งไว้ยังใต้ต้นมะม่วงบริเวณสาราจตุรมุข
ด้านนอกเขตวัดเพื่อให้ชาวบ้านแห่มากราบไหว้
ขอโชคขอลาบจำนวนมากนะครับ
ก็อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าเป็นประเด็นดราม่าไอ้ไข่เนี่ยนะฮะ
ทำให้ทางวัดบวกครกเหนือยกรูปปั้นไอ้ไข่
เก็บไว้ก่อนคุณ เก็บไว้ก่อนนะฮะ โดยท่านเจ้าอาวาสวัด ค่ะ เออ
คือพระครูประพัฒน์สรการเนี่ยท่านได้ออกหนังสือชี้แจง
ทางเฟซบุ๊คของวัดบอกว่าทางวัดบวกครกเหนือ
ไม่ได้ไม่มีรูปปั้นไอ้ไข่ให้กราบไหว้
แล้วก็ไม่มีวัตถุมงคลไอ้ไข่ให้เช่าบูชาแล้วนะ
คือไม่มีรูปปั้นและไม่มีวัตถุมงคล
ให้เช่าให้กราบไหว้กันแล้วตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะฮะ
ทีนี้ครับทำไอ้ชาวบ้านบางคนแล้วก็พ่อค้าขายไอศกรีม
ที่เคยมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ตกใจสิฮะ
ทำไมไม่มีรูปปั้นไอ้ไข่ให้กราบไหว้ไอ้ไข่หายไปไหนนะฮะ
หลายคนบอกว่าเป็นที่พึ่งทางใจนะ
เหมือนกับคุณลุงอินสมจันตาตุลคุณลุงอายุแปดสิบปีแล้วนะฮะ
ชาวบ้านบ้านครกเหนือบอกว่าการนำไอ้ไข่มาตั้งเนี่ย
ไม่เห็นว่าจะผิดตรงไหนเลยเพราะไม่ใช่เชิงพุทธภานิษฐ์
เนื่องจากคนที่มาส่วนใหญ่ก็ต้องการที่พึ่งทางใจ
บางคนเคยบนขอให้ครอบครัวหายป่วยออกจากห้องไอซียู
ซึ่งก็ได้พรจริงจากไอ้ไข่นะฮะเขาก็หายป่วยจริง
แต่พอจะกลับมาแก้บนอ้าว ไม่เจอไอ้ไข่แล้ว
แล้วมันจะผิดไหมไม่ได้แก้บนเนี่ยนะฮะ
จะเป็นตายร้ายดีอะไรอีกไหม
ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับยังมีรูปปั้นไอ้ไข่อีกหลายแห่ง
โดยพระมหาภัยศาลฐานวุฒโธเจ้าอาวาสวัดท่าใหม่อิ
ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมือง
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวของเราเหมือนกัน

บอกว่าที่นำไอ้ไข่มาตั้งไว้เพื่อให้คนได้กราบไหว้
ไม่ได้ทำเป็นพุทธภานิษฐ์แล้วก็ยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นใด
ในเรื่องดราม่าไอ้ไข่นี้ทางวัดยังไม่ได้ยกรูปปั้นไอ้ไข่ออก
ประชาชนยังมากราบไหว้ได้ตามปกตินะครับ
เอาจริงที่เชียงใหม่นี่มีรูปปั้นไอ้ไข่ทั้งที่วัดบวกครกเหนือ
วัดท่าใหม่อิแล้วก็มีวัดสรรมะเกียงที่ดอยสะเก็ดด้วย
จริงหลายพื้นที่นะคะแล้วก็อย่างที่คุณสืบสกุลบอกแหละ
บางคนเขาไปไหว้ที่วัดเจดีมา
แล้วพอเขาบนบานอะไรแล้วประสบผลสำเร็จ
เขาก็อยากที่จะเอากลับมาในพื้นที่ของเขา
เพื่อให้คนในพื้นที่ได้กราบไหว้ไม่ต้องเดินทางไปไกลนะคะ